ที่จะพาไปทานเป็นขนมถ้วยสูตรโบราณที่จังหวัดกำแพงเพชรการันตีความ
อร่อยด้วยการขายต่อวันนะครับหมดเกลี้ยงวันละ
พันถ้วยอัพอะ เอา ไปติดตามหน่อย ร้านนี้ครับคุณผู้ชมครับ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านขนมถ้วยใบเตยเจ๊ทมลุงน้อยโอ้โห สองพัน ถ้วย สุดยอด จ้า
อยู่ที่ถนนเทสาสองซอยหนึ่งจังหวัดกำแพงเพชร ร้านนี้บอกเลยว่าโด่งดังมากๆเลยนะครับ ในจังหวัดกำแพงเพชร
ไม่มีใครไม่รู้จักกับร้านเจ๊ธมลุงน้อย
ต้องไปทานดูโอ้โหอาหารเห็นแล้วแบบนี้
ใครลองทานไปแล้วสักหนึ่งถ้วยแล้วก็หยุดไม่ได้

คือบางคนเขาทานเป็นคู่ไง
แต่บางคนก็บอกคู่เดียวมันไม่พอ
ถ้วยแรกผ่านไปถ้วยสองถ้วยสามค่อยผ่านไป

คือมันเพลินไงกินไปเรื่อยนะครับ
เห็นมันเป็นอะไรที่ติดอกติดใจแบบนี้

เอ๊ะมีทีเด็ดอะไรกันหนอ
ทำไมลูกค้าเขาถึงได้ติดอกติดใจแบบนี้
ก็ต้องไปถามคุณประทุมทิพย์นุกูลอุดมพาณิชย์นะครับ

ขนมถ้วยของเธอนั้นเป็นสูตรโบราณที่สืบทอดมาจากคุณแม่
นับตั้งแต่สมัยที่คุณแม่ทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็
รับรวมแล้วก็ประมาณสี่สิบห้าปีได้ นานมากแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของทีเด็ดทีขาดที่ทำให้ลูกค้านั้นติดอกติดใจ
มันคืออะไรผมว่าให้เจ้าของสูตรเขาได้พูดเองดีกว่า

ขนมถ้วยเราจะ ค่อนข้างเหนียวนุ่ม แล้วก็ ใส่กะทิเยอะ
เราจะราดกะทิหลายครั้งอะค่ะ ถ้าราดครั้งเดียวมันก็จะแตกๆไม่สวย
เราค่อนข้างจะลาดหลายครั้งนิดนึง

ไม่หวานมาก แล้วก็ไม่เค็มมากเท่าไหร่อะค่ะนะออกจะกลมกล่อมพอดี

แล้วเนี่ยก็จะมีความมันเค็มจากกะทิ

คือราดลงไปรอบเดียวแล้วนึ่งเนี่ยบางทีกะทิมันแตก
มันจะไม่สวยแต่ลาดไปหลายรอบ
นึ่งไปแล้วก็คอยเปิดแล้วก็ลาดใหม่ลาดใหม่เป็นหลายชั้นหลายเลเยอร์
เสร็จปั๊บมันจะออกมาหน้าตานวลเนียนน่ารับประทาน
รสชาติไม่หวานจนเกินไปและไม่เค็มจนเกินไป
พอดิบพอดีโอ้แบบนี้มันต้องเรียกว่าเพอร์เฟค

ขายราคาแพงไหมอะ ค่ะเท่าไหร่คะ
คู่หนึ่งก็คือสองถ้วยประกบคู่กันนะครับก็คือคู่ละแปดบาท
ถูกมาก ถูกมากเลยคู่ละแปดบาท
ชิมกันครับร้านนี้ขนมถ้วยใบเตยเจ๊ธมลุงน้อย
อยู่ที่ถนนเทสาสองซอยหนึ่งหลังอำเภอเมืองเก่าจังหวัดกำแพงเพชร
หรือว่าจะโทรไปสอบถามโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง โอ้โหน่าทานมากอะ
คือขนมถ้วยเนี่ยมันเป็นขนมที่เราทานกันมาตั้งแต่เด็กนะคุณนึกออกไหม
บางทีเราก็แบบลืมไปว่าเฮ้ยเออแบบขนมถ้วยมันเป็นขนมโบราณที่อยู่แบบใกล้ตัวเรามาก
เราก็เห็นกันมาเยอะมากแต่ว่าร้านขนมถ้วยที่ทำมาเป็นสี่สิบปีแบบนี้
แล้วเด็ดอร่อยเนี่ยเขาก็ต้องมีสูตรเด็ดมีเคล็ดลับในความอร่อยของเขาไง
ลองทานกันดูที่จังหวัดกำแพงเพชรแหม่อิจฉาคนกำแพงเพชรจริง
ได้ทานขนมถ้วยอร่อยนะจ๊ะ